คุณผู้ชมคะข่าวที่ขึ้นอยู่ที่วอลด้านหลังนี้
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นใหญ่ที่ต้องตามกัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเสียเปี๊ยกเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สระบุรี
กระหน่ำยิงนับปลอกกระสุนได้สิบสี่นัดร่างพลุนเลยค่ะ

เพราะคาดว่าคนร้ายน่าจะแค้นเสียเปี๊ยกมาก
แต่แค้นเรื่องอะไรเนี่ยตำรวจต้องคลี่คลายให้ได้
ตรวจสอบค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องปมหนี้สิน

เพราะว่ากรณีของเสียเปี๊ยกทำธุรกิจหลายอย่างเลย
ปล่อยเงินกู้แล้วก็รับขายฝากพวกที่ดินด้วย
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จับเหตุการณ์ได้มีหลายมุมเลยเดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนละกันค่ะ
โอ้โหที่ได้ยินในคลิปนี้ก็แปดนัดแล้วนะคุณ

คือชุดหนึ่งมันดังมาก่อนแล้วหลังจากนี้มันหยุดแป๊บนึง

แต่เนี่ยอย่างที่ได้ยินนะคะรัวแบบนี้

นี่อะไรวะ
โอ้โหส่วนคลิปนี้นับไม่ถ้วนเลยว่ากี่นัดเนี่ย
ใช่ค่ะแต่คือเราเห็นจังหวะที่เสียเปี๊ยกเนี่ย
ใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีฟ้าแล้วเดินผ่านหน้าบ้านไป

เสียงปืนรัวเลยอะ
ใช่ฮะขณะที่เพื่อนบ้านยังนั่งอยู่ในบ้านอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นสักช่วงประมาณสองทุ่มเกือบครึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ
ในซอยพิชัยรณรงค์สงคราม สิบเก้า
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
แล้วเสียเปี๊ยกหรือว่านายสมเพลปุณรัตนกุล

โดนยิงรัวนี่เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบศพนะคะ
คือโดนยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่หน้าอก
หน้าอกฝั่งซ้ายฝั่งขวาหายปลาร้าขวา
ท้องแขนซ้ายขาทั้งสองข้าง
เลือดเนี่ยเต็มถนนเลยนะคะ
แล้วก็ปลอกกระสุนที่มันตกอยู่ที่พื้นถนน

แล้วก็เอาศพเสียเปี๊ยกส่งไปชนะสูตร
หลานของเสียเปี๊ยกค่ะเล่าให้ฟัง
บอกว่าเสียเปี๊ยกเนี่ยนะเคยทำงานเป็นผู้จัดการธนาคาร
สระบุรีแต่ก็ออกมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ

ก็มาทำอาชีพรับขายฝากจำนองบ้านจำนองที่ดิน

เอาจริงฐานะเสียเปี๊ยกก็ค่อนข้างร่ำรวยเลยล่ะค่ะ
มีเงินฝากในธนาคารเป็นสิบล้าน

ตัวเสียเปี๊ยกเนี่ยเพิ่งไปเล่นบาสเก็ตบอลมาที่สาราประชาคม
แล้วก็กลับมาถึงที่บ้านก็กินข้าวเย็น
แล้วก็ออกมาเดินเล่นในซอยไม่ไกลจากบ้านพักค่ะ

ใช่แล้วปกตินะเสียเปี๊ยกเขาจะออกมาเดินอย่างนี้
เป็นประจำช่วงค่ำแบบนี้นะคะ
แล้วจู่ตอนนั้นหลานสาวอาบน้ำอยู่
ได้ยินเสียงปืนรัวติดต่อกันหลายนัด
แล้วหลังจากนั้นก็มีเพื่อนบ้านวิ่งมาที่บ้าน

เนี่ยเสียเปี๊ยกถูกยิงตายแล้ว
ทีนี้ถามสาเหตุนะถามทางหลานว่า
หลานพอรู้ไหมว่าปมที่คนร้ายมาก่อเหตุมาจากอะไร
คือหลานก็บอกว่าเอาจริงนะปกติอะค่ะ

ก็ดูเป็นคนรักสุขภาพเพราะว่าชอบเล่นบาสเก็ตบอลไงคะ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งคือชอบพูดจาเสียงดังแค่นั้นเอง
แล้วนักข่าวก็ถามอีกเอ๊ะมีปมเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวไหม

จริงคือเสียเปี๊ยกก็รักกับภรรยาใหม่คนนี้

ใช่ภรรยาใหม่เนี่ยเพิ่งจะกลับบ้านที่ทางภาคอีสาน

แล้วจู่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
เอาฟังหลานสาวของเสียเปี๊ยกหน่อยนะคะ
เขาก็แบบไม่ได้มีศัตรูที่ไหนอะค่ะ
แต่แกก็ทำธุรกิจแบบว่าซื้อขายพวกสังหาริมทรัพย์ค่ะ แกรับขายฝาก

ชู้สาวแกไม่ไม่มีนะคะไม่เคยได้ยิน
แกก็มีแฟนแกนะคะอยู่บ้านทุกวันนี้
ค่ะก็ภรรยาคนก่อนเสียชีวิตแล้วก็มามีภรรยาใหม่นี้
แต่เรื่องชู้สาวหลานก็บอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรนะคะ
แล้วก็ภาพในมุมนี้เนี่ยล่าสุดตำรวจก็ได้

มันเป็นจังหวะที่หลังจากเสียเปี๊ยกเดินไป
แล้วก็เกิดเหตุการณ์คือเป็นเหตุยิง
หลังจากนั้นก็หยุดไปแป๊บนึงสักสามสิบกว่าวิ
แล้วก็เกิดเหตุแล้วก็ยิงต่ออีกเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวค่ะไปสอบถามเพื่อนบ้านเลยที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย
ถามหน่อยว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนบ้านเขาก็บอกนะก็เห็นเสียเปี๊ยกเดินผ่านหน้าบ้านไป
แล้วปกติเสียเปี๊ยกก็จะเดินออกกำลังกายช่วงแบบนี้

แต่พอเสียเปี๊ยกเดินผ่านหน้าบ้านตรงนี้ไป

ได้ยินเสียงเป็นเสียงปืนดังสองชุด
ชุดแรก๗นัดแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกชุดหนึ่ง
ผมเท่าที่นับนะประมาณสักสิบสอง สิบสามนัด

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยพอเพื่อนบ้านคนนี้ที่เขาได้ยินแบบนี้เนี่ย
ออกมาดูอ้าวเสียเปี๊ยกนี่เสียเปี๊ยกนอนแล้วเลือดเต็มอยู่ตรงถนนเนี่ยค่ะ
รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้เพื่อนบ้านคนนี้เขาก็คิดว่าคนร้ายคงจะมาซุ่มรออยู่ก่อนแล้วล่ะ
เพราะว่านักข่าวของเราก็ถามว่าเอ๊ะตอนก่อนเสียเปี๊ยกจะเดินออกกำลังกายเนี่ย
ได้ยินไหมเสียงรถขับผ่านมาหรือว่ารถขี่ผ่านมา
บอกว่าไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าด้วย
ไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายใช้รถแบบไหนคือจะขี่รถมาหรือจะขับรถมามาก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะก็เลยไปสอบถามตำรวจนะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกเชษฐชัย เชษฐศิริค่ะ ผู้กำกับการสภ.เมืองสระบุรีนะคะ
ทางผู้กำกับเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุ
สาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้ได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยเงินกู้หรือว่ารับขายฝาก
จำนำจำนองพวกอสังหาริมทรัพย์ต่าง
อาจจะเป็นไปได้ไหมที่มีลูกหนี้รายใดรายหนึ่งไม่พอใจ
เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วคือคนร้ายคงจะมีความแค้น
มันไม่ใช่การยิงนัดสองนัดไงคุณผู้ชมแต่มันคือการกระหน่ำยิงแบบไม่ยั้ง
แต่ว่าประเด็นอื่นยังไม่ได้ตัดทิ้งไปนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
ซึ่งก็เดี๋ยวหลังจากนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน

แล้วก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะฮะต้องให้ตำรวจคลี่คลายได้โดยเร็วนะครับ